เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปมวยเมื่อสักครู่นี้
บอกได้เลยว่าครับว่าสนุกถูกใจผมและท่านผู้ชมมากแน่นอน
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าคู่ที่สองนั้นจะเป็นยังไง
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ไฟล์ชนะ ห้าสิบ ไฟล์
เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ แปด ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Ubon Ratchathani province, and his professional record fifty win.
มาถึงมุมแดงครับคนนี้มาจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบ ไฟล์ชนะ สี่สิบห้า ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์ครับ

บอกว่าวางมาตรฐานไว้ไม่ธรรมดาเลยครับ
คว้าเงินรางวัลไฟเตอร์ไปคนละ ห้าพัน บาทครับ

พอทองบุราณหรือว่าเริงชัยววิวัฒนานนท์ครับ
นี่แหละครับถึงแม้ว่าสรีระรูปร่างจะเสียเปรียบครับ
แต่กีฬาการต่อสู้ที่เรียกว่ามวยไทยเนี่ยวัดกันที่อาวุธครับพี่อ้นครับ

และแน่นอน เริงชัยเขาก็แก้ได้ดี
และแน่นอนครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เรามีนโยบายทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับ
ไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนี่แหละครับ
ทำให้ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราเนี่ยกระแสแล้วก็เรตติ้งนี่แรงเลยครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นมวยตู้น้องใหม่

ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับในมุมน้ำเงินครับ
ศักดิ์สิทธิ์วัดใหญ่ยิมครับ
จะเจอกับเฉลิมเกียรติเบสราชพฤกษา
หรือว่าเฉลิมเกียรติสสมโพธิยิมเดิมนั่นเองครับ

ชื่อนายสมใจสุภาพรครับ
จากตำบลหัวนาอำเภอเขมราชครับ
อุบลราชธานีปัจจุบันวัย ยี่สิบห้า ปีครับ

ล่าสุดมาเสมอกับเพชรริมน่านศิษย์สารวัตรออฟเอาไว้ครับ
จากค่ายมวยวัดใหญ่ยิมครับ
วันนี้จะมาเจอกับเฉลิมเกียรติสสมพศยิมครับนายสุริยากระมูลวง
จากตำบลโพสีอำเภอโพชัยร้อยเอ็ดสิบแปดปี
นี่ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร
ล่าสุดมาชนะคะแนนอภิเดชกอดิศรเอาไว้ครับ

เฉลิมเกียรติประเดิมสีเสื้อใหม่นะครับ

ของเสียเบส

คนที่รักวงการมวยรักกีฬามวย
ให้การสนับสนุนเฉลิมเกียรติครับ
นอกเหนือจากมีอาชีพอื่นเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับ
เป็นธุรกิจครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งด้าน
ก็คือการสนับสนุนกีฬามวยไทยครับ
ให้การสนับสนุนเจ้าเฉลิมเกียรติครับ
เคยมาชกที่นี่หนึ่งครั้งนะครับเฉลิมเกียรติวันนั้น
แพ้ให้กับแสนเพชรค่ายแสนสุขยิมหรือว่าแสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนครับ
ต้องบอกว่าตอนนั้นแสนเพชรนั้นเพิ่งกลับมาแล้วครับ
แล้วก็เป็นเกมที่สนุกดุเดือดครับ
รูปร่างศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ลอยกว่านิดหน่อยครับ
พยายามถีบซ้ายไว้เฉลิมเกียรติเบียดเข้ามา
โอ้โหเตะไปที่พับในครับ
เสียงดังฟังชัดอาครับยกขวาหลอกแล้วตัดล่างไม่ลงครับ
พยายามจะใช้จังหวะแล้วทิ้งหมัดหนึ่งสอง

ไม่มีใครหนีใครครับดูครับปักหลักกันอยู่กลางเวที
อยากจะตัดล่างอ้าวเกี่ยวแล้วเตะพลาดคืนด้วยแข้ง
ขวาครับโอ้เนื้อเน้นเลยครับ
พยายามจะล็อกในครับ
ตีไม่ได้ครับศักดิ์สิทธิ์

ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพครับเฉลิมเกียรติ

วางด้วยแข้งขวาโต้ไว้ก่อนครับ
ศักดิ์สิทธิ์เน้นที่แข้งขวาแล้วครับขยับเข้ามา
ซ้ายวัดระยะรอจังหวะอยู่ครับ

ซ้ายหน้าสวยครับศักดิ์สิทธิ์
กวักมือเรียกเลยครับศักดิ์สิทธิ์มาครับ

หมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียวครับ
มาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ

หกนาฬิกา อยากให้แฟนๆมวยครับ

หรือว่าแฟนมวยไทยตัวยงครับ
สามารถเดินทางมารับชมกับอรรถรส
ความมันของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้แบบนี้ครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งครับหรือว่า ซอยโพแก้วนั่นเองครับ เอาละครับผ่านไปหนึ่งยกครับในคู่ที่สองครับ
ระหว่างเฉลิมเกียรติเบรส ราชพฤกษาครับกับศักดิ์สิทธิ์วัดใจยิม
เบียดเข้ามาศักดิ์สิทธิ์ทิ้งหมัดหนึ่งสอง
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับเฉลิมเกียรติ
เล่นไปที่ช่วงล่างบ้างครับ
ถีบด้วยขวากวักมือเรียกอีกแล้วครับ
ได้เลยครับจัดให้ครับเฉลิมเกียรติ

ทิ้งด้วยมัดขวาแล้วพยายามจะล็อกใน
นอกเหนือจากการต่อสู้บนเวทีด้วยอาวุธนะครับ
ยังมีเรื่องจิตวิทยาอีกครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับศักดิ์สิทธิ์แกมีหมัด

เอาละครับคีบคอได้แล้วครับศักดิ์สิทธิ์
เป็นทางด้านเฉลิมเกียรติครับล็อกแต่ตีไม่ได้ครับเฉลิมเกียรติ
จะต่อยในเกมของตัวเองได้หรือเปล่าครับ

จังหวะแล้วสวนด้วยแข้งครับ
ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
คือการชกตอนกลางวันครับพี่อ้นครับ
เวลาบ่ายสองครับแดดเปรี้ยงครับ

ต้องบอกว่าเป็นเวลาที่ปราบเซียนเลยครับ
หลายคนนี่บอกว่าถ้าต่อยเที่ยงต่อยบ่ายโมงเนี่ย

ทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับทางด้านเฉลิมเกียรติ
ล็อกหมุนมาเจอกระตุกเทเลยครับ โอ้โห
อาศัยลูกแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เกตเบียดมาซ้าย ดูครับ

เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปสองยกครับ
กับคู่มวยคู่ที่สองระหว่างเฉลิมเกียรติ

บอกว่าสถานการณ์

เกาะในได้ครับแต่ยังไม่ตีครับ

พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่

ล็อกใน อ้าวแม่แข้งขามันอ่อนแรง
ครับเดินมา หุกซ้ายแล้วเติมด้วยขวาครับเฉลิมเกียรติเกาะใน
จะตีด้วยขวา ลากมาเจอยัดคืนครับ
ตีเจาะไปที่หน้าขาครับดูครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายของทางด้านศักดิ์สิทธิ์ โอ้
ศักดิ์สิทธิ์แกกดแขนอยู่เลยครับ
จับในได้เปรียบแต่ตีนั้นยังไม่ได้เปรียบครับศักดิ์สิทธิ์ เบียดพยายามจะเบียดมาฟันด้วยศอก

ขวาเอาละครับเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับเฉลิมเกียรติ เอาละครับ
ได้ทีครับเอาใหญ่เลยครับต้นขาซ้ายของธนศักดิ์สิทธิ์มีปัญหาหรือเปล่าแม่ศักดิ์สิทธิ์กัดฟันสวนด้วยศอกครับ ประเภทเจาะยางขว้างกระจกมาแล้วครับ
เฉลิมเกียรติซ้ายนั้นวัดระยะขยับเข้ามา นี่ครับพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับ
ลอดครับธนาศักดิ์เอาละครับคีบในได้แล้วครับเฉลิมเกียรติยัดซ้ายตีซ้ายตีซ้ายมาเป็นชุดเลยครับ โอ้โหจังหวะเร่งจังหวะเร้าของแกทำได้ดีครับเฉลิมเกียรติ
ครับอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับพยายามตัดล่างเจอเขาขวา
ล็อกในขยมขยมขยมมายังตีไม่ถนัดครับ
ยิ่งเร่งยิ่งแรงครับทางด้านเฉลิมเกียรติเกาะแทง ถีบ
เจอล็อกกระตุกมาไม่ลงกับตัวเองนี่ครับโอ้เจอการแก้ไข
สถานการณ์เฉพาะหน้าบนเวทีของทางด้านเฉลิมเกียรติครับ

ศักดิ์สิทธิ์พยายามจะตัดล่างแต่ไม่ล่วงเลยครับ

เฉลิมเกียรติเจอซ้ายหลุดลงโทษด้วยแข้งขวา
พยายามจะลุยเลยครับสวนด้วยศอกขวา

นั้นวัดระยะไปเรื่อยครับ พยายามจะถีบซ้ายแล้วแทงซ้ายครับศักดิ์สิทธิ์อ้าวครับเจอก่อนในตีอีกแล้ว โอ้ ยกนี้นี่มาแรงจริงครับ หมดยกที่สามครับ

ยกที่ผ่านมาของทางด้านเฉลิมเกียรติครับ

แต่เรื่องกีฬามวยครับ

จังหวะทิ้งด้วยศอกขวาครับของเฉลิมเกียรติธนาศักดิ์สิทธิ์พยายามจะตัดล่างเฉลิมเกียรติไม่ลงและนี่ครับจังหวะกระตุกครับ น่าจะกระตุกเฉลิมเกียรติครับแต่เฉลิมเกียรติหลักแล้วต้องบอกว่าช่วงล่างดีครับ

ฐานล่างนั้นแน่นแหละครับเฉลิมเกียรติ
และเป็นฝ่ายที่อาศัยความแข็งแกร่งนั้นทุ่ม
จนศักดิ์สิทธิ์นั้นออกอาการไม่ดีเหมือนกันครับ

โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุก ดุเดือดแล้วครับ

นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของกีฬามวยไทยครับ
ที่คนทั้งโลกคนทั้งโลกนั้นยอมรับ

จะวางแข้งขวาสกัดขวา

ศักดิ์สิทธิ์พยายามจะลูดมากระตุกมา

ขวา เบียดเบียด

ครับ แก้เกมอย่างไรครับทีม
ของศักดิ์สิทธิ์วัดใหญ่ยิมหุกซ้ายหลุดเฉลิมเกียรติวางด้วยแข้งคืน พยายามจะเบียดเข้ามาเจอเข่าซ้าย

โดนเข้าไป

โอ้สมช่องเลยครับเฉลิมเกียรติมาเลยครับ
เน้นที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของศักดิ์สิทธิ์

แล้วสับด้วยศอกซ้ายเลยครับ
โอ้ปักศอกแหวกเข้าไปแล้วปิดฉากเลยครับ
โหปักษาแหวกรังครับ
โอ้โหเด็ดขาดจริงครับทางด้านเฉลิมเกียรติ

โอ้โหปิดเกมปิดจ๊อปได้สำเร็จไปในยกที่สี่ครับ
ประเดิมค่ายใหม่อย่างสวยงามเลยครับ

เห็นอาการของทางด้านศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีครับ

ปักด้วยศอกซ้ายครับเตือนมาหลายต่อหลายหนครับ มาดูครับ
ด้านเฉลิมเกียรติดีดด้วยซ้าย
นี่ครับจังหวะต่อยขวาเตะขวาครับ
ต่อยบริเวณศีรษะครับแล้วเตะเข้าบริเวณต้นขาซ้าย

นี่ครับออกการแหยงให้เห็นเลยครับ

เป็นเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท Blue and red corner got five.
Each. Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we have a winner by way of technical knockout is Red Corner เฉลิมเกียรติเบสราชพฤกษา You don't go anywhere. We just have a short break. This is